กองกันตรงนี้ก่อนเลยนะก่อนที่จะไปติดตามละครละครที่เขาจะประกบคู่กับนางเอกใหม่นะบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ขอพาคุณผู้ชมไปดูมุมโจ๊ะมุมเฮลของพี่เวียกันหน่อยดีกว่า
อนะคะบอกเลยว่าพระเอกคนนี้ขึ้นชื่อเลยว่าสายย่อตัวพ่อตัวจริงค่ะ
เล่นละครเล่นหนังฟาดรางวัลมาเพียบแล้วนะคะบอกเลยว่าเรื่องการแสดงของพี่เวียเนี่ย
แท่นพระเอกแถวหน้าฝีมือไม่เป็นสองรองใครจริงนะคะ
เรื่องงานแสดงเนี่ยเราไม่เถียงสุดยอดอยู่แล้ว
โชว์เสียงร้องพี่เวียก็ทำได้ดีเหมือนกันคุณผู้ชมงานไหนงานนั้นเลยนะคะ
แฟนคลับเนี่ยตามกรี๊ดกันหน้าเวทียกใหญ่เลยเป็นเพราะว่าพี่เวียเนี่ยจับไมค์โชว์เสียงร้องอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ
ร้องก็ได้คุณแสดงก็ดีแต่ยังไม่หมดพี่ออนอย่าเพิ่งกลืนน้ำลายนะคุณผู้ชม

ถูกต้องค่ะพี่ออนอย่างภาพอย่างคลิปที่เห็นอยู่นี่นะคะเอวอ่อนเอวพริ้วเหลือเกินพระคุณ
บันเทิงไทยรัฐก็เลยขอประมวลภาพความน่ารักความโจ๊ะของพี่เวียเอาไว้
เอวเด้งเอวหวานแบบนี้ใจสั่นแล้วนะเนี่ย
เอเอ เอยาวไป เอ ย มันติดลมจริงๆนะ พี่ลี่ค่ะ
ชอรี่เต้น ยังไม่มี ใครเบรก ช่วย หยุดก่อน
โจ๊ะแบบนี้ถูกใจสไตล์ไทยบ้านแบบพวกเราเลย
ถึงจะได้คอยตามกดไลค์ส่งหัวใจให้นานนะจ๊ะ
ใช่ค่ะก็อยากดูเอวพิ้วของพี่เวียไปนาน